ถามพี่เบิร์ตถามพี่น้ำแข็งและคุณผู้ชมด้วยนะ

รู้หรือเปล่าว่าเขาห้ามยิงปืน

ทุกคนต้องรู้นะ ใช่สิ พาไปในที่สาธารณะก็ไม่ได้
แค่พกพาไปก็ไม่ได้แล้ว

จ้ำจ้ำกำแพงเพชรไม่รู้
อ้าวเหรอ เออก็เลยยิงไปยี่สิบกว่านัดนะ

อ้างว่าไม่เห็นรู้เลยว่ามีกฎหมายนี้

จำต้องเปิดข่าวไทยรัฐทีวีดูทุกวันนะจำเอ้ย

คือของกลางที่ตำรวจไปรวบตัวจำ
แล้วก็ได้ของกลางพวกนี้มานี่มีเป้าซ้อมยิง
หรือว่าจำคิดว่าตรงนั้นที่จำยิงน่ะเป็นสนามยิงปืน
ไม่ใช่อะสิ มันไม่ใช่สนามยิงปืนอะสิเออเออ

ครับไปแจ้งความกับตำรวจสภเมืองกำแพงเพชรนะ
เพราะว่าชาวบ้านเนี่ยได้ยินเสียงปืนดังเป็นสิบสิบนัดนะ
ตกใจกลัวกันอย่างมากเลยเหตุเกิดเมื่อวานนี้ครับตอนเย็น
ตำรวจก็สืบไปสืบไปจนทราบว่า
ปืนมันดังมาจากบ้านของของจำหรือว่า
นายพักขเดชอายุสามสิบสองปี
พอไปตรวจสอบบ้านหลังนี้ไม่เจอเจ้าของบ้าน

แล้วก็ไปเจอตัวจ้ำที่ตำบลในเมือง
นี่ฮะเสื้อน้ำตาลคนนี้แหละผมยาวนี่นะที่มัดผมหน่อย

นำตัวไปสอบสวนกับของกลางเมื่อสักครู่จะเห็นนะ
มีทั้งเป้าสำหรับฝึกซ้อมยิงปืนด้วย
มีปืนสั้นเก้ามมหนึ่งกระบอก
มีซองบรรจุกระสุนปืนสองซองนี่พวกนี้หมดเลยฮะ

จำยอมรับว่าอ๋อผมยิงเองครับผมยิงจริงฮะ ค่ะ

ไม่ไปซ้อมในสนามยิงปืนแล้วครับ
ก็จำชอบยิงปืนปกติจะไปซ้อมที่สนามยิงปืนนี่แหละพี่เบิร์ต
วันนี้ทำไมไม่ปกติ ฟ้ามันมืดครึ้ม

เออก็เลยขี้เกียจไปสนามยิงปืนเลยซ้อมยิงมาหลังบ้านนี่แหละ

ซ้อมแค่ ยี่สิบเอ็ด นัดเองคุณผู้ชมฮะนี่ซ้อมยิงใส่เป้านี่

เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะยี่สิบเอ็ดนัดเองอย่างนี้เหรอ?

แต่ซ้อมหลังบ้านนะจำบอกแบบนั้นจำบอกผมไม่เห็นรู้มาก่อนเลยนะ
ว่ามันมีกฎหมายห้ามยิงปืนด้วย
ทีนี้จำฮะจำได้รู้แล้วล่ะเพราะว่า

ยิงปืนในเมืองหมู่บ้านหรือที่ชุมนุมชน
โดนเปรียบเทียบปรับเป็นเงิน ห้าพัน บาทครับ

ดำเนินคดีต่อไปฮะ
เรียบร้อยฮะรู้กฎหมายแล้วนะจำนะ